คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงเขาเป็นอดีตทหารพราน
เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมเขาบอกว่าเขาโดนชายชะกันยี่สิบกว่าคน

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึก สามสิบ มิถุนายนที่ร้านสะดวกซื้อจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาไปรับแฟนสาวทำงานอยู่ที่นั่นหน้าร้านมีชายชะกันยืนอยู่สามสิบสี่สิบคนอะ
แล้วสุดท้ายถูกดึงตัวออกมาถูกเรียกออกมาแล้วก็รุมทำร้ายร่างกายเขานะคะ
เป็นอดีตทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด
ปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ว่าเขาถูกชายชะกันกว่ายี่สิบคน
ถูกรุมทำร้ายร่างกายที่ร้านสะดวกซื้อในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็บาดเจ็บมีแผลตามตัวเต็มไปหมดนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากเกิดเหตุ
คือตำรวจเขาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อจะเรียกตัวคนก่อเหตุมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดี
ตัวผู้เสียหายเล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มครึ่ง สามสิบมิถุนายน
ขับรถไปรับแฟนสาวค่ะที่เป็นพนักงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อนี่แหละ
แล้วก็มีกลุ่มชายชะกันยืนอยู่หน้าร้านสามสิบสี่สิบคนเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่ายืนทำอะไรกันตัวเขาก็ไม่ได้สนใจเข้าไปยืนรอแฟนในร้าน
แล้วก็สังเกตเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชายยืนอยู่ในร้านด้วยนะคะ หกเจ็ด คน
ไปสักห้านาที มีชายชะกันสามคนเดินมาล็อกแขนเขาค่ะ
แล้วหนึ่งในสามอ้างว่าเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสอบต.
แต่ไม่บอกว่าอยู่ในพื้นที่ไหน พยายามจะดึงตัวนายถิตินัทออกไปจากร้าน
แต่เขาก็ไม่ยอมไปเขาก็ขัดขืน
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนตะโกนบอกว่าไปยืนรอหน้าร้าน
กำลังเคลียร์ปัญหากันอยู่กับพนักงานในร้าน
ตัวนายถิตินัทก็ยอมเดินออกไปเพราะคิดว่าเขาคงมีเรื่องมีราวอะไรกัน
ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งแต่ปรากฏว่ามีผู้ชายอีกคนนึง
จำได้แค่ว่ามีรอยสักที่แขนทั้งสองข้าง
วักมือเรียกแต่เรียกแบบยิ้ม ออกมาหน่อย
ตัวนายถิตินัทบอกว่านึกว่าคนรู้จักกันเพราะกวักมือเรียกแล้วยิ้มให้
เดินไปหาพอเดินไปหาปุ๊บผู้ชายคนนี้ต่อยเลย
ชกหน้าเขาเลยอะค่ะแต่เขาบอกว่าเขาหลบทัน
ต่อยสวนไปหนึ่งทีเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นแหละ
พอสวนไปทีนึงเพื่อป้องกันตัวชายชะกันยี่สิบกว่าคนมารุมเขาเลยอะค่ะ
รุมเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วมีผู้ชายที่อ้างตัว
ว่าเป็นอาสาตำรวจเข้ามาช่วย
แต่มีผู้ชายอีกคนที่เป็นบอกว่าอ้างว่าเป็นสอบต
กระชากคอเสื้อเขาแล้วบอกเขาว่ากราบเท้าก่อน
เดี๋ยวจะปล่อยตัวไป แต่ว่าทีนี้มีตำรวจเขาส่งสายตรวจมาสามนาย
มาช่วยเหลือแล้วก็พาตัวไปที่สพเมืองสุพรรณบุรีค่ะ คนที่บอกว่าเป็นอบตคนนี้เขา
กราบเท้าเขาถ้าไม่งั้นจะไม่ได้ออกจากตรงนี้ เพราะทั้งหมดเนี้ยครับสี่สิบห้าสิบคนเนี่ยเป็นลูกน้องเขา แต่ตำรวจก็กันผมไว้ให้ครับให้ผมอยู่แต่ในเซเว่น ผมก็จึงแจ้งไปที่สภ.เมืองสุพรรณ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สายตรวจมาสามนายครับ มามารับตัวไป
แล้วก็คุ้มกันไปคุ้มกันออกจากตรงนั้นนะครับ
ไปที่สพเมืองแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ส่งไปตรวจร่างกาย
อืมนายธิตินัทบอกงงเลยอะ ครับ
ไปรับแฟนสาวอยู่ดีดีแล้วกลุ่มชายชะกันมายืนกันอยู่
โอ้โหหลายสิบคนแบบนี้นะคะแล้วก็มารุมทำร้ายเขา
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐาน
เรื่องต้นก็คือตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะ
ได้มีการเรียกตัวกลุ่มชายชะกันที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิด
ที่เห็นแบบชัดนะคะสามคนมาสอบปากคำ
แล้วหนึ่งในสามก็เป็นคนที่อ้างตัวว่าเป็นสอบตค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นคนที่ตำรวจเรียกตัวมาสอบปากคำเนี่ยนะ
ยังให้การภาคเศษนะคะก็คือแบ่งรับแบ่งสู้อยู่
อ้างว่าไม่ได้เข้าไปร่วมทำร้ายร่างกายนายถิตินัท
เดี๋ยวขยายผลตามตัวกลุ่มชายชะกันคนอื่น
อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนที่ร่วมทำร้ายร่างกายเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมก็จะดำเนินคดีทั้งหมดนะคะ
ที่ไปร่วมกันก่อเหตุในเหตุการณ์นี้อืม
ดูจากคลิปแล้วก็ไม่น่ายาก นะครับ ใช่ ค่ะ